ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ ติดตามกันอย่างต่อเนื่องในกรณีคดีเสือดำกรณีนายเปรมชัยและพวกเข้าไปล่าสัตว์ป่านี่นะคะ

ก็เมื่อมันจบได้แต่ว่าตอนนี้ยังรวบรวมข้อมูลกันอยู่เลย
คือเราต้องรักสัตว์ต้องอนุรักษ์สัตว์ป่าไว้เป็นสัตว์ป่าสงวน
ผมพูดเรื่องนี้มาหลายอาทิตย์แล้วนะแล้วก็
มีกระแสออกมาไม่ชอบศรีวรา

แน่นอนเรื่องทำคดีล่าช้าพูดกันเยอะ

ยังไงล่าช้ายังไงต้องบอกให้ฟังนะ
ก็คือมีเจ็ดผัดใช่ไหม

สองก็เท่ากับแปดสี่วันนะ

รับปากว่าวันที่ยี่สิบหกใช่ไหม

มีนาจะสามารถสรุปสำนวน

ก็คือคุณไม่ต้องการอะไรที่มันแน่นแฟนหน่อยเหรอ
มันก็ต้องมีข้อมูลที่รัดกลุ่มพอสมควรนะคะ

งาช้าง เราก็อธิบายแล้วใช่ไหม แล้วก็เกี่ยวกับพระราชบัญญัติ
งาช้างคืองาช้างอัฟริกาแต่เขาบอกว่า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของงาช้างในประเทศไทยเนี่ย
เป็นงาช้างอาฟริกา งาช้างอาฟริกา เป็นงานอก
ไม่ใช่งาในงาอัฟริกาแท้แล้วเอาเข้ามาได้ยังไงงาอัฟริกาเนี่ย
ค่ะแล้วคนรับรองรับรองได้ยังไงโอ้โหมีหลายเรื่องเลยค่ะ
เจอที่ไหน ภรรยาก็โดน ที่บ้าน
โดนสามคนเลย ค่ะ คนรับรองก็โดน เจ้าของบ้านก็โดน
โดนกันหมดค่ะ ปืนก็โดนสิคะ ปืนล่ะ
ออกทะเบียนไม่ได้บางปืนบางชนิดเป็นปืนไลเฟิล
เป็นปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกให้ได้ก็โดนไปอีกสามนะฮะ
อะคดีจบนะคดีชัดเจน
อันนี้ถือว่าล่าช้าไหมคะเอาจริงแล้ว จริง
ในความรู้สึกของผมนะในฐานะที่ผมเนี่ยผ่านคดีมาเยอะ
ในฐานะที่เป็นผู้ต้องหาจำเลย

ผมว่าอย่างนี้ไม่ช้าหรอกเพราะคดีสำคัญ
เพราะกระบวนการกฎหมายเนี่ยมันต้องถูกต้อง
คุณนิวถ้าเกิดผมต่อสู้เนี่ยก็ยังมีเวลาให้ผมอีกใช่ไหม
สมมุติว่าเขาส่งสำนวนอายการเนี่ยถึงบอกเทคนิคให้
เทคนิคทางกฎหมายซึ่งไม่มีระบุไว้

ขั้นอายการเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้
นะนะข้อสองเอางี้ข้อสองว่า
ไปหัวประเด็นว่าทำไมไม่ชอบท่านศรีวราบุคลิกท่าน

อ้าวบุคลิกท่านก็ตอบเป็นไงทำไม่ได้
คุยกับนักข่าวก็ดูบอกว่าเสียงดังนะคะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีคนหมั่นไส้ท่าน
อาจจะมีกรณีเรื่องของการรับไหว้ด้วยไงคะ
รับไหว้ด้วยอ๋อรับไหว้ด้วยใช่ไหม รับ ไหว้นะก็เลย ดูแบบ
คือท่านเป็นบุคลิกแบบนี้เนี่ยจะทำยังไงนะ
ตำรวจก็ทำตามกฎหมายแต่ขณะเดียวกัน
ก็ต้องทำความเข้าใจกับสังคมด้วยนะ
ไม่ใช่ตั้งตนเป็นศัตรูทะเลาะเบาะแว้ง
อันนี้คือตามความหมายของท่านศรีวราว่า
ท่านทำตามกฎหมายไม่ได้ทำตามโซเชียลสารขึ้นสารอาญานะสารสถิตยุติธรรมนะไม่ใช่สารพระภูมิ
อันนี้ท่านพูดไว้ก็เลยมีกระแสออกมา ใช่ไหม
ข้อสามเป็นคดีสำคัญไหม

ถูกจับจ้องถูกไหมล่ะใครก็จะจับจ้องนะฮะ
คดีสำคัญต้องการทำให้ถูกใจสังคม
ถ้าถูกใจสังคมทำยังไงเจ็ดวันสรุปเรียบร้อยส่งสำนวนส่งฟ้อง
ทีนี้ปัญหามาเนี่ยไปอยู่ที่นี่อีกมีการถอนคดีทารุณกรรมก็บอกว่า
มันไม่ได้หลุดนะมันจะหลุดได้ยังไงคดีอย่างนี้มันไม่มี
ก็คือทารุณกรรมสัตว์มันเป็นสัตว์บ้านสัตว์ปาหนะ
มันไม่ใช่สัตว์ป่าไม่ใช่ทารุณเสือดำนะคือท่านก็ชี้แจงนะ
ทีนี้สังคมก็สงสัยอีกพนักงานสอบสวนเนี่ยร้อยเวรเนี่ยก็ถูกภาคทัน
คนที่รับเรื่องเนี่ย นะดูเหมือนกับโอ้โหอะไรเนี่ย ร้อยตำรวจเอกสุมิตร
ไปถอนไปถอนคดีคดีนี้ไม่ไม่ถูกแล้วก็ตำรวจที่ดำเนินคดีก็
รับแจ้งโดนอีกสงสัยเพิ่มขึ้นอีก
กับกรมอุทยาน กรมอุทยานนะกรมอุทยานซึ่งเรื่องดีเอ็นเอนี่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ
ก็ปรากฏว่าทางอุทยานก็บอกมีการตรวจแล้วมีป้ายติดไว้
ว่าตรวจแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจตรวจไปแล้ว
นะแล้วทำไมถึงบอกไม่เจอทำไมบอกว่าไม่ไม่พบนะ
เนี่ยปัญหาก็คือกลายเป็นการที่ตำรวจกับกรมอุทยานเริ่มมีแนวทางที่ ขัดแย้งกัน
นั่นสิทั้งที่สองหน่วยนี้ต้องทำงานร่วมกันหรือเปล่าคะในการรวบรวมข้อมูล

ก็บอกผมสอบพยานผมไม่ได้สอบผู้ต้องหา
ถ้าสอบผู้ต้องหาก็เอาเข้ามาได้
แต่การสอบพยานเนี่ยเขาจะให้มีคนมาด้วย

ก็บอกว่าเป็นพยานนี่ก็สามารถจะเอาคนนั้นคนนี้มาได้ไหม

เพราะสอบพยานไม่สอบผู้เสียหาย
ไม่ได้สอบขอโทษไม่ได้สอบผู้ต้องหา
แล้วถ้าสอบผู้ต้องหาเนี่ยมันก็ได้

ก็บอกว่าใครเป็นพนักงานสอบสวน
พูดถึง อายการ อายการใช่ไหม
พูดกับตำรวจจริงเนี่ยผมว่าตำรวจกล้าทำไหมคดีสำคัญอย่างนี้

เราไปดูซิว่าหมดจากตำรวจแล้วเนี่ย
ไปให้อายการเนี่ยมันมีเทคนิคอะไรบ้าง
เออนะในขั้น อัยการเนี่ยมีเทคนิคอะไรต้องใช้คำว่า เทคนิคเลยเหรอคะ

ก็ที่อายการนะไม่ใช่ที่ตำรวจนะ

เพราะอายการอาจจะไม่กล้าคุยเรื่องอายการ
จะคุยให้ อ้าวที่ตีแสกหน้ากันแน่นอนช่วงหน้าสักครู่เดียวนะคะ
เราคุยกันเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน

แล้วก็ให้ความรู้กันไปว่ามันจะเชื่อมโยงอย่างไร

พอเสร็จสิ้นกระบวนการของการรวบรวมสำนวนในชั้นตำรวจแล้ว
มันก็ต้องส่งต่อไปที่อายการ
ใช่ล่ะครับท่านผู้ชมครับ
มันมีคดีตัวอย่างนะ
คดีตัวอย่างที่ทำให้สังคมหวาดระแวงคนมีสตางค์
นะซึ่งเรื่องนี้ผมเคย

เรื่องของคุณบอสอยู่วิทยา
ในบอสอยู่วิทยาเนี่ย

ชนตำรวจทองหล่อใจกลางกรุงเทพ

เลื่อนในคดีในชั้นอายการเนี่ย

ว่าถ้าเกิดออกหมายเรียกสองครั้งไม่มา

อันนี้คือฟังขึ้นใจเลยมันเป็นคาถาเป็นสูตรเลย
นะอายการนี่เขาเลื่อนได้กี่ครั้งมีระบุไหม
อยากทราบเหมือนกันเพราะเห็นอย่างกรณีบอสก็ตั้งหลายครั้ง
ทีนี้ปรากฏว่าในบอสเนี่ยชั้นอายการเนี่ยนะครับ
ล่าช้าไปในชั้นอายการเลื่อนไปเจ็ดครั้ง

ธุระติดกิจธุระอยู่ต่างประเทศ

ร้องกรรมาธิการสนชเรื่องกิจการตำรวจเนี่ยร้องอยู่
นะขอเลื่อน
ไอ้ที่ร้องไปเนี่ยอยู่ในกรรมธิการสภาเนี่ย

ก็ยังไม่เลื่อนอีก

อาหรับอามิเลสยูเออี

แล้วก็ไปต่างประเทศไปลอนดอนเลื่อนอีก

และการยื่นร้องขอความเป็นธรรม

เทคนิคซึ่งไม่มีอยู่ในกฎหมายนะครับ
การยื่นร้องการยื่นร้องขอความเป็นธรรม
ตัวนี้ตัวสำคัญครับคุณนิวครับ
การยื่นหนังสือร้อง
หนังสือร้องขอความเป็นธรรม
กระบวนการในชั้นอายการนี่แหละครับ
ที่สำคัญที่สุดเพราะในบอสอยู่วิทยา

ล่าช้ามันตกไปอยู่ที่ชั้นอายการ
โดยอ้างว่าไปต่างประเทศโดยอ้างว่าไปลง
กิจการสภาร้องกรรมธิการสภาร้องกิจการกรรมธิการ
สภาตั้งสอง สองกรรมาธิการเนี่ย
ก็บอกยังไม่ได้สอบก็เลื่อนอีกไปต่างประเทศ

และที่สำคัญคือยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
ก็เลยทำให้กระบวนการตัดสินพิจารณาของอายการ

มีการแบบร้องขอความเป็นธรรมอยู่ตลอด
ให้พนักงานสอบสวนสอบพยานเพิ่มเติม
จำได้ที่คุณชูวิทย์บอกว่ากรณีของคุณบอสไม่ได้ซับซ้อน

ซึ่งมันเป็นสิทธิ
ที่เป็นระเบียบปฏิบัติของสำนักงานอายการ
ค่ะ นะครับที่สำคัญนะคุณนิวครับ ตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรเลย ค่ะ
นะไม่มีอะไรเลยครับ
บวกสาม สิบสองแล้วสิบสองข้อหาแล้ว นี่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ มีปัญหาไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีปัญหา ค่ะ หนักแล้ว ค่ะ
ตรงนี้ครับปัญหา หนังสือร้องขอความเป็นธรรม ซึ่งผมมั่นใจว่านายเปรมชัยเนี่ยต้องทำแน่ร้องขอความเป็นธรรม
ถามของคุณชุวิตคือไม่ว่าจะผิดหรือไม่ผิดเนี่ย
ผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือผู้ที่มีคดีเนี่ยสามารถร้องขอความเป็นธรรมได้เหรอคะ?
ได้ก็คุณคุณสารยังไม่ได้ตัดสินเลยผมผิดอะไร
นี่มันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของอายการอยู่กลางน้ำต้นน้ำคือตำรวจ
ตำรวจทำมาไม่ดีสอบสวนมาไม่ชอบอะไรก็ยัดเอายัดเอา
ผมก็ต้องร้องขอให้สอบหน่อยสอบพยานเพิ่มเติมหน่อยนะ
อันนี้มันเป็นเทคนิคไม่มีสอนในโรงเรียนกฎหมายไม่มีกฎหมายระบุเป็นเทคนิค
มีอยู่ในระเบียบปฏิบัติของสำนักงานอัยการเท่านั้น เป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้ต้องหา นะครับ ค่ะ อุ๊ย
พนักงานสอบสวนเขาอาจจะอ้างได้ว่าพนักงานสอบสวนละหลวมละเลยไม่ได้สอบพยานตรงนี้
ผมร้องขอความเป็นธรรมให้ตำรวจกลับไปสอบกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
ทำให้การสืบพยานในศาลมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น
ก็สู้กันได้แหละระหว่างโจทย์กับจำเลยค่ะ
ไหมในบอสเนี่ยชั้นไหน

ก็นับกันเป็นห้าปีหกปีแล้ว
และที่สำคัญในบอสก็ทำแบบนี้แหละครับ
คือยื่นร้องขอความเป็นธรรมให้สอบพยานอีกหลายปาก
ขนาดคดีไม่มีอะไรนะ
ถ้าผมเปรียบเทียบเนี่ยระหว่างในบอส กับเปรมชัย
คุณว่าใครชัดกว่าในบอสชัดกว่าไหม มี

ทุ่งใหญ่นะเลสวนชัดไหม
ปืนใครปืนผมมี

ไอ้นั่นเรื่องเกิดใจกลางทุ่งใหญ่นะเลสวน

หนังสือร้องขอความเป็นธรรมจุดประสงค์

ตรวจเอกสารเพิ่มเติม
ให้พนักงานอายการ
ซึ่งมีคำสั่ง

หรือว่าเห็นบางอย่างว่าพยานในสำนวนเนี่ย

ได้สองครั้งครั้งที่สามจะพูดอยู่อย่างเดียวคือออกหมายจับ
เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราก็ต้องจับตาดูว่า
จะมีการเลื่อนในชั้นอายการ เลื่อนใน

มีเรื่องสำคัญที่จะให้ตีแสกหน้ากันค่ะสักครู่
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ครับ คุณนิวว่าประเทศไทยเนี่ยมีการโกงกันเยอะไหม? ค่ะ

โกงเนี่ยทีนี้ผมก็มาพูดเรื่องโกงมาเป็นสิบปีแล้ว
ทีนี้การโกงเนี่ยถ้าโกงแล้วเหลือบ้างเนี่ย

เพราะว่าไอ้ปราบโกงคงปราบไม่หมด
แต่ไอ้โกงประเภทโกงคน
ไร้ที่พึ่งคนคนโกงคนไร้บ้าน
คือเขาก็ลำบากยากไร้อยู่แล้วแล้วไปโกงเขาอีก
ไหมอันนี้มันไม่ไหวแล้วนะคือมันโกงแบบ
มันไม่มีจัญญาบันในการโกงเลยมึง

ว่าโกงไปโกงมาเนี่ยปรากฏว่าใช้ในโครงการเนี่ยเงินช่วยเหลือ
บอกเงินช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่ง
จำได้ไหมที่เป็นนักศึกษาฝึกงาน
ค่ะเขาไปพบทุจริต
คือไปให้เขาไปฝึกงานไปฝึกมา

คนรับเงินนะเขียนแบบฟอร์มเอาเองนั่งนึกเอาเองว่า

ดูว่าเขายากไร้จริงไหม
หัวหน้าครอบครัวเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้

ก็ปรากฏว่าวันนี้พบแล้วความผิดปกติสี่สิบสี่จังหวัดครับ
ใช้งบเนี่ย เก้าสิบเจ็ดจุดแปด ล้าน
ก็คือมีเงินอยู่เกือบร้อยล้านนี่แหละ

ที่ผิดปกติ ยี่สิบสี่ จังหวัด

เจอไปแล้วเฟสหนึ่งเฟสสองไปโดนอีกยี่สิบจังหวัด

เป็นคดีเจ็ดจังหวัดก็แน่นอนล่ะครับ ขอนแก่น แล้วก็จังหวัดที่ใกล้เคียงพวกหนองคายบึงกาฬ อุดร นะ หนึ่งในนั้นมีขอนแก่น ภาคใต้ก็มีค่ะ
และก็เสนออีกสามสิบเจ็ดจังหวัด

ทีนี้ท่านผู้ชมครับวิธีการ
วิธีการน่า สนใจ ครับคือไม่ได้รับเลย ที่เขาโกง เนี่ยนะคะ
อ้าวมีแต่ชื่อแต่ฉันไม่ได้เงิน นะ
ไปเซ็นชื่อไปปลอมลายเซ็นเขา
เอาชื่อไม่ได้เงินสักบาทเลย

สมมุติแล้วกันนะครับที่เขาบอกว่า สามพัน บาท

ไม่อยู่ในเงื่อนไขอันนี้ประเภทเอาญาติมาเอาเมียมา
ไหวหรือเปล่าประเทศไทยเนี่ยคือมันโกงไม่มีจัญญาบันเอาหมดทุกอย่าง

ก็คือ กองทุนเสมาพัฒนาชีวิตของกระทรวงศึกษาธิการ
ไอ้ที่เมื่อกี้ผมพูดเนี่ยของกระทรวงพัฒนาสังคม

กระทรวงศึกษาธิการ
คือกระทรวงศึกษาเนี่ยคุณนิวต้องทราบนะว่ามีกองทุนอยู่สารพัดอย่าง
หนึ่งในกองทุนนั้นคือกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตเขาไว้ช่วยใครครับ
กองทุนนี้มาตั้งแต่สมัยนายกชวน

เริ่มจ่ายมาเนี่ยโดยตลอดนะ
ให้เด็กเนี่ยถ้าเป็นเด็กเป็นสองประเภท

คือเด็กให้เด็กคุณคิดดูแล้วกัน

เน้นที่กลุ่มที่มีความเสี่ยงในเรื่องเกี่ยวกับค้าประเวณี

และก็เป็นเด็กที่เขาเรียกว่าตกเขียว

ความหมายผมต้องอธิบายให้ฟังเพราะบางคนไม่เข้าใจ

คืออย่างนี้คุณนิวครับเวลาเป็นชาวไล่ชาวสวน
เขาปลูกต้นมงต้นไม้ปลูกผักปลูกผลไม้ต่างเนี่ยหรือแม้กระทั่งนาเนี่ย
คนที่เป็นในทุนก็จะไปจองไว้ก่อน

เดี๋ยวถ้าเกิดเรียบร้อยแล้วสุกแล้วงอมแล้วเนี่ยก็จะมาซื้อ

ก็ใช้คำพูดนี้กับลักษณะของเด็กผู้หญิงที่อายุยังไม่ถึง
เช่นอายุประมาณสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบ

พ่อแม่ เออมาจำไว้นะเดี๋ยวถ้าเด็กโตแล้วก็ไป ทำงาน ค้าบริการที่ กรุงเทพเมืองใหญ่

คำพูดเดียวกันครับก็คือหมายความว่ายังไม่ได้อายุ

ก็เป็นการจ่ายเงินจองไว้ก่อนว่าทั้งสวนนี้ทั้งทุ่งนี้มาจำไว้

เด็กคนนี้ก็มัดจำไว้เมื่ออายุได้เกณฑ์

ร่างกายสิบสี่สิบห้าแล้วไปทำงาน
นี่คือในลักษณะก่อนในลักษณะตอนปี สองพันห้า
นะซึ่งขณะนั้นมีปัญหาอย่างมากทางภาคเหนือ

ซึ่งได้แก่เชียงใหม่เชียงรายพยาวแม่ห้องศรน่าน

ก็เลยรัฐบาลในช่วงนั้นมีออกมาว่าอยากจะป้องกัน

ให้เด็กเนี่ยพยายามเรียนหนังสือให้ได้เยอะขึ้นไม่ใช่จบปหกแล้วไปไหนไม่ได้

จนกระทั่งระยะหลังๆเนี่ยรัฐบาลมีโครงการภาคบังคับนะเรียนได้ยันโตนะอันนี้ก็ต้องให้น้อยลง นะ
แต่อย่างไรก็ดีปรากฏว่าคนมันโกงมันก็โกงมาเป็นสิบปี

โกงมาสิบปีเงินก็ร้อยกว่าล้านแล้วนะร้อยหกสิบหกล้าน

เอาไปเนี่ยแปดสิบแปดล้านนะ ให้จริงๆเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดล้านคือเอาไม่มากกว่าที่โกงไปมากกว่าที่ให้

นะฮะก็คืออันนี้แหละครับก็คือหมายความว่าเอาเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ยแปดสิบแปดล้าน

อันนี้อันนี้คือถูกให้เขาไปเจ็ดสิบเจ็ดล้านทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบหกล้าน

บางคนก็ได้สองพัน สามพันถ้าเป็นเด็กไปกลับได้ปีละ
สามพันถ้าเด็กประจำได้หมื่นนึง
ลักษณะอย่างนี้คุณนิวครับคุณว่าไหวเหรอ?
คือมันโกงกระทั่งเด็กที่ไม่มีทางออกที่เขาจะมีโอกาสมีวิถีชีวิตดี
โกงคนที่จนคนไร้ที่พึ่ง
คนในพื้นที่ชนบทที่อยู่ห่างไกลที่ไม่มีโอกาส
โกงคนที่ไม่มีบ้านไม่มีอนาคตไม่มีทางไป

จิตใจเนี่ยมันตอนโกงเขาตอนเอาเงินเข้ามาใช้เนี่ยมันจะไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ

ปปทตอนนี้ก็เริ่มมีบทบาทมากแล้วคือปปทนี่เป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ ของรัฐ
ข้าราชการระดับตั้งแต่ผอ ลงมาผ ลงมา
กองลงมาก็คือปปทปปท.
ส่วนปปชตั้งแต่พอกองขึ้นไปเป็นข้าราชการระดับสูง

แต่ถ้าเกิดมีส่วนด้วยทั้งสูงทั้งกลางมาด้วยก็ไปปปชเลย
ปปทปป

แต่ไปให้นักศึกษาฝึกงานเขาจับได้
นักศึกษาฝึกงานเขาไปทำเขาถึงได้เรื่องนะไอ้เรื่องเรื่องคนไร้ที่พึ่งเนี่ย
นอกจากนั้นจะมีหน่วยงานอื่นที่สตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะกรมบัญชีกลางต่างๆที่เขาจ่าย